มาสายใต้กันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ

ดวงจันทร์สุวรรณีห่างหายหน้าจอไปนานแล้วนะ
เพลงพี่แกเนี่ยเมื่อก่อนดังทั้งนั้นเลย

สำเนียงใต้กันหน่อยจ้ะคืองี้ตั้งใจจะปล่อยซิงเกิลใหม่ให้แฟนๆได้ฟังตั้งแต่สามปีที่แล้วคุณผู้ชมสำหรับพี่หญิงดวงจันทร์สุวรรณีย้อนกลับไปพี่หญิงเนี่ยอยู่วงการเพลงมาแล้วยี่สิบห้าปี

เพราะว่าเพลงพี่หญิงเนี่ยดังฮิตหลายเพลงอย่างที่ทราบกันไป
สุดกลับมาพร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่สองเพลงเอาใจแฟนลูกทุ่งค่ะ
คือพี่หญิงตั้งใจจะปล่อยตั้งแต่สามปีอย่างที่รู้กัน

กลับมาทำเพลงอีกครั้งกับเพลงจริงใจหลายคน

เพลงจังหวะสนุกคุณผู้ชม
นักร้องทุกคนสามารถร้องประกวดได้
พูดถึงเรื่องราวความน่ารักกุ๊กกิ๊กหลายอย่างนะคะ
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงนี้ดีช้ำรักจากปากใต้โอ้โหเพลงนี้ก็พูดถึงเรื่องราว
ที่สัญญิงสัญญากันไว้ว่าจะรักกันจนวันตาย
อย่าพูดสุ่มสี่สุ่มห้านะคุณในเรื่องสัญญา

เราก็เลยช้ำรักหนีมารักษาใจที่กรุงเทพดีกว่า
พี่หญิงว่าอย่างนั้นนะคะแล้วพี่หญิงก็บอกด้วยว่าเป็นการกลับมาร้องเพลงแนวนี้
ในรอบสิบสองปีเลยคุณผู้ชมไม่เพียงแค่นั้นนะคะ
ก็ยังให้เกียรติฝากผลงานเพลงใหม่กับทีมบันเทิงไทยรัฐเป็นที่แรกอีกด้วย
กาดอกจันทร์เอาไว้เราภูมิใจไปฟังพี่หญิงกันค่ะ
เพิ่งทำซิงเกิ้ลใหม่เสร็จเมื่อคืนแล้ววันนี้โชคดีมาก
ขอบคุณบันเทิงไทยรัฐนะคะที่ให้เกียรติมาฝากอัลบั้ม
ฝากซิงเกิ้ลเนอะฝากซิงเกิ้ลใหม่ด้วยเป็นที่แรกเลย
ช้ำรักจากปักใต้ค่ะช้ำรักจากปักใต้เป็นสำเนียงใต้ค่ะ
แล้วก็จริงใจหลายคนไม่ใช่คนหลายใจ
ก็เป็นเพลงสนุกเหมือนร้องงูเข้าฝันอย่างนี้จังหวะมัน
เพลงช้ำรักจากปากใต้เนี่ยพี่ก็จะดึงความเป็นตัวตนของตัวเองกลับมา
แล้วก็สิบสองปีที่พี่ไม่ได้ร้องเพลงช้าที่เกี่ยวกับปีมโนราเลย
ก็อยากให้แค่มาเป็นกำลังใจมาเปิดใจ
ฟังเพลงลูกทุ่งที่เป็นสำเนียงใต้อีกครั้งหนึ่งจากหญิงนะคะ เพลงเพราะๆสำเนียงใต้จากพี่หญิงนะคะรอฟังกันได้นะคะดังเปรี้ยงปร้างเหมือนรองูเข้าฝันแน่นอน